คุณผู้ชมครับคืนนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นเราเริ่มต้นกันด้วย
กรณีการบุกรุกพื้นที่ในเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตนะครับ
เกาะแห่งนี้กลายเป็นจุดสนใจของสังคม
จุดเริ่มต้นมาจากโซเชียลมีเดียครับ
หลังจากที่คนในครอบครัวตระกูลฮิรันพึกนั้น
ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดีย
อ้างว่ามีคนบุกรุกและมีการเตรียมจะแผ้วถางป่า
หลังจากนั้นก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นสนใจอย่างต่อเนื่อง
และล่าสุดนี้นะครับตัวแทนของบริษัทเอกชน
ซึ่งอ้างว่าถือกรรมสิทธิ์ครอบครองที่ดินดังกล่าวนั้น
ได้ออกมาชี้แจงว่าณขณะนี้ชะลอการก่อสร้าง
รวมทั้งนำเอกสารสำคัญครับก็คือนสสามกให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้น
ได้ดูกันแบบจะๆติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
โดยคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประกอบด้วยนายโชคดีอมรวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
เรือเอกสมภพคำคณาหัวหน้าชุดประสานประจำพื้นที่กองทัพเรือที่ สิบ
ทัพเรือภาคที่สามและนายสุภาชัยสุขใส
ผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามภาคใต้
สำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้
ได้ลงพื้นที่ที่เกาะนาคาน้อยตำบลป่าคอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
เพื่อตรวจสอบที่ดินบนเกาะดังกล่าว
ซึ่งพบว่ายังเหลือถังน้ำดื่มจำนวนเกือบสิบถัง
ถังน้ำขนาดใหญ่สำหรับบรรจุน้ำจืดและเครื่องปั่นไฟ
รวมถึงปูนซีเมนจำนวนหลายถุง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามกับนายบรอศักดิ์หาบหา
ผู้ดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
ทรัพย์สินต่างของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัด
ซึ่งบอกว่าตอนนี้ได้หยุดดำเนินการใดทั้งสิ้น
จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเอกสารสิทธิ์นสสามก

ส่วนสาเหตุที่นำปูนซีเมนมานั้น
เพื่อฉาบทำเป็นบันไดขึ้นไปดูบนจุดชมวิวเท่านั้น
เจ้าของที่แกอายุมากแล้วครับ
แกอยากขึ้นไปดูจุดข้างบนแกขึ้นไม่ไหวครับ
แกเลยบอกว่าช่วยทำบันไดให้แกเดินขึ้นไปหน่อย
เขาบอกว่าผมไม่ทราบตำรวจยังอยู่ในช่วงคดีอยู่ครับ
เฝ้าดูแลเกาะไว้เฉย อืมคือตอนนี้ทางบริษัทก็คือหยุดทุกอย่าง ขณะที่นายสุภชัยผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามภาคใต้ ๆหยุดทุกอย่างครับ
สำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้บอกว่า
หลังจากตรวจดูสภาพพื้นป่าที่บริเวณที่บริษัทเอกชน
ถือเอกสารสิทธิ์นสสามกตอนนี้

จึงไม่สามารถเอาผิดในข้อหาบุกรุกได้
กว่าจะมีคำสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
ขอความร่วมมือจากเจ้าของที่ดินที่เป็นกรณีพิพาทอยู่เนี่ย
เพราะเป็นที่รู้กันอยู่ว่าตอนนี้ กรมสอบสวนคดีพิเศษ
กำลังดำเนินการอยู่ ในการขั้นตอนการสอบสวนนะฮะ
แล้วก็กรมที่ดินก็กำลังพิจารณา
ว่าจะต้องเพิกถอนที่ดินแปลงนี้หรือไม่

รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยืนยัน

ได้ดำเนินการตรวจสอบเรื่องเอกสารต่าง
และเชื่อว่าจะได้บทสรุปในวันที่ หก พฤษภาคมที่จะถึงนี้

ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะภูเก็ต

ส่วนที่ดินที่กำลังมีข้อพิพาทอยู่นั้น
อยู่บริเวณทางด้านทิศใต้ของเกาะ
ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก

ซึ่งหลายคนต้องการเข้ามาพักผ่อนแบบส่วนตัว
แม้นักท่องเที่ยวจะไม่มากเหมือนเกาะอื่น
แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตลอดทั้งปี